ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะน่ารันทดเชียว
เด็กน้อยนะอายุสักสามสี่ขวบเท่านั้น

แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้ยินได้รู้ได้ทราบ
ว่าน้องคนเล็กและรวมไปถึงเอาจริงพี่ของเขาด้วยเนี่ยแหละ
เคยพยายามจะเข้าไปช่วยไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายต้องร้องไปถึงคุณกันจอมพลัง
ทีนี้ก็จะมีภาพแบบนี้ที่ร่องรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นกับตัวน้อง
คุณกันจอมพลังเนี่ยเดินทางไปเลยนะคะ ไปที่บ้านหลังนี้แล้วไปช่วยเอาตัวเด็กทั้งสองคนออกมา
แต่ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะประสานเจ้าหน้าที่นะคะของพัฒนาสังคมนะคะ
จังหวัดนนทบุรีตำรวจก็ต้องไปสภ.บางบัวทองมีฝ่ายปกครองไปอีกค่ะ
ไปช่วยเหลือน้องการ์ตูนนามสมมตินะ และก็จะมีพี่สาวอายุ สิบเอ็ด ขวบด้วย
น้องการ์ตูนเนี่ยเขาบอกว่าอายุเพียงแค่สามขวบเท่านั้นพาออกมาจากบ้านที่อยู่ในอำเภอบางบัวทองนนทบุรี
อย่างที่บอกว่ามีชาวบ้านเขาร้องขอความช่วยเหลือไปว่าให้เข้าไปช่วยเหลือเด็กๆหน่อยรับไม่ได้แล้ว
ก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยอยู่กับแม่แม่ชื่อนางสาวแก๊ปอายุสามสิบปี
แล้วมีพ่อเลี้ยงชื่อในการอายุยี่สิบสี่ที่แถวแถวย่านบางเขน
แล้วมาเห็นว่าน้องเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายเห็นบาดแผลเป็นจำนวนมากทั้งหลังทั้งตัวทั้งหน้า
รอยช้ำเต็มไปหมดมีเส้นเลือดฝอยที่ตาก็แตกอีกต่างหาก
ก่อนนี่จะมีการเอาเด็กไปไว้ที่บ้านยายแถวแถวบางบัวทอง
ทีนี้เขาก็ให้พี่สาวของน้องการ์ตูนเนี่ยหยุดเรียนมาคอยดูแลน้อง
พอไปถามพี่สาวอายุสิบเอ็ดขวบก็เล่าแบบนี้บอกว่าแผลที่เห็นเนี่ย
แม่บอกว่าไม่มีใครทำอะไรน้องน้องตกบันได
เจ้าหน้าที่จะอย่างไรก็ตามตอนนี้เมื่อเด็กเนี่ยเกิดร่องรอยบาดแผลแบบนี้
มันก็จะต้องเอาตัวเด็กออกมาแล้วช่วยเด็กเอาไว้ก่อน ก็แน่นอนว่านำตัวเด็กทั้งสองคนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักนะคะ
แล้วที่สำคัญคือต้องไปทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วย ถ้าไปดูประวัติของแม่เด็กที่ชื่อว่านางเสาแก๊ปนะคะ
เขาบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยมีสามีมาแล้วถึงห้าคน
แล้วแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีลูกด้วยนะคะ สามีคนแรกเนี่ยมีลูกหนึ่งคน
คนที่สองมีลูกถึงสามคน คนที่สามคบกันอยู่ด้วยกัน
แต่คนนี้ไม่มีลูกนะคะส่วนสามีคนที่สี่
คนที่สี่นี่แหละมีลูกที่ชื่อว่าน้องการ์ตูนแล้วน้องการ์ตูนเองก็ถูกทำร้าย
จากสามีคนสุดท้ายก็คือณปัจจุบันเป็นคนที่ห้า
คนนี้แหละทำร้ายน้องด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นพ่อเลี้ยงของน้องการ์ตูน
หลังจากช่วยเหลือออกมาได้นะคะเจ้าหน้าที่มีการเดินทางไปที่ห้องพักของพ่อเลี้ยงด้วย
ก็ได้รับแจ้งบอกว่าน้องการ์ตูนเนี่ยก็คือหลังได้รับแจ้งเรื่องของน้องการ์ตูน
คือคุณกันทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่พมทุกคนไปต้องไปตรวจสอบก่อนที่บ้านพักของพ่อเลี้ยง
ก็ได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่เรื่องน้องการ์ตูนเท่านั้นแต่ยังทำร้ายน้องฟ้า
เอาน้องฟ้าเป็นใครฟ้าเป็นลูกของตัวพ่อเลี้ยงคนนี้
ที่เกิดขึ้นกับแม่คนนี้แหละที่ชื่อนางเสาแก๊ปนี่แหละค่ะ
ซึ่งลูกแท้ๆด้วยนะคะอายุเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้น
ย่าของน้องฟ้ายอมรับเลยบอกแบบนี้ ลูกอะตีน้องการ์ตูนแล้วก็น้องฟ้าจริงๆ
แต่เป็นการสั่งสอนนะไม่ใช่เป็นการทำร้ายร่างกาย
คนที่ทำร้ายจริงก็คือแม่ของเด็กนั่นแหละลูกสะพ้ายของฉันเองนางเสาแก๊ป
ที่สำคัญย่าบอกมีหลักฐานนะมีหลักฐานแชทที่เขาคุยกับลูกสะพ้าย
คุยกันในธรรมนองถามถึงว่าทำไมลูกถึงตาเขียว
แก๊ปลูกสะพ้ายบอกแบบนี้บอกว่าหนูนี่แหละตีมันเองก็มันร้องไห้จะตาม
แต่ไม่ได้ตีหนักนะไอ้การเองก็ตีที่หลังเหมือนกัน
ให้ไปลองฟังเสียงญาติดูดีกว่าค่ะ
หนูทักไปถามเขาว่าทำไมลูกตาเขียว
เขาบอกว่าเขาตีแต่เขาไม่ตีเยอะขนาดนั้นแม่
บอกหนูไม่ได้ตีเยอะขนาดนั้นแม่ไอ้การก็ตีนะแต่คือ
ก็เลยถามเด็กอะ มั่นใจตรงที่เด็กบอกไงว่าแม่เขาตี
พอถามกี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็บอกแม่เขาตี
เขาไม่ได้บอกพ่อเขาตี อืม อะนี่ย่าพูดแบบนี้ถามเพื่อนบ้างไหมอะ
เขาบอกว่าที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนายการนะคะไป
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทของในการกับนางเสาแก๊ป
แต่เขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
คนที่ไปทำร้ายเด็กเนี่ยทั้งน้องการ์ตูนแล้วก็น้องการเนี่ย
น้องฟ้าเนี่ยนะคะคือจริงแล้วเนี่ยคือในการ
ในการนั่นแหละเป็นคนตีเด็กทั้งสองคนเพราะอะไร
เขาเคยพูดคุยแชทกับแม่ของเด็กก็คือนางสาวแก๊ป
แล้วแก๊ปนี่แหละเป็นคนสารภาพเองว่าเด็กเนี่ยถูกทำร้ายโดยในการเป็นคนตี
แต่เขาจะต้องการให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนตี
ถามว่าแล้วทำไมไม่แจ้งความไม่เอาเรื่องก็ในการเป็นสามีเธอ
เธอไม่อยากเอาเรื่องสามีเธอแล้วก็บอกด้วยนะว่า
ให้ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันไปในชาตินี้ก็แล้วกัน
ขณะที่เพื่อนก็พยายามเตือนบอกว่าจะรักผัวมากกว่าลูกในไส้ไม่ได้
เพื่อนยืนยันกับทีมข่าวว่าเห็นกับตาว่าคนที่ทำร้ายเด็กคือในการแน่นอน
ทุกครั้งโอ้เพื่อนให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะอืม
การเมายาบ้าเอ้าอย่างนี้คือติดยาเหรอเพื่อนบอกนะ
เพื่อนบอกทุกครั้งที่การเมายาบ้าหรือขาดยาจะหงุดหงิด
และมีเรื่องของการเล่นพนันออนไลน์เข้ามาอีก แล้วพอโมโหหงุดหงิดก็ทุบตีลูกเป็นประจำ
แล้วยังตีเมียตัวเองด้วยก็คือนางสาวแก๊ปนั่นแหละ
ไม่เข้าใจว่าทำไมนางสาวแก๊ปถึงปกป้องผัวขนาดนี้
มันอะเคยตีแบบนี้หลายรอบแล้วแล้วเราก็เคยบอกว่า
มึงอย่าไปทำมันเลยมันเป็นเด็กแล้วมึงจะไปตีมันอย่างนั้นอะ
ได้ยังไงมันก็เลยบอกว่าดื้อในการกระทำครั้งนี้คือมันทนไม่ไหว
ต้องทำให้หนูแบบว่าขอความช่วยเหลือมาช่วยเหลือเด็กเถอะ
สงสารเด็กเพราะมันหลายรอบแล้วพี่มันไม่ได้ครั้งแรก
กับแม่เขายุ่งเกี่ยวกับยาอะไรไหมใช่ค่ะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพื่อนให้ข้อมูลแบบนี้ว่ามีข้อมูลเรื่องของการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทีนี้เราต้องไปดูทางฝั่งของนางสาวแก๊ปกันบ้างคนที่เป็นแม่ของเด็กนี่แหละค่ะทั้งสองคน
บอกว่าเธอยังยืนยันแบบนี้ว่าตัวเธอนี่แหละเป็นคนตีลูก
ไม่ใช่สามีของเธอ
ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
สามีของเธอไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่ผ่านมาสาเหตุทำไมเธอถึงต้องตีลูก

เธอทำงานหาเลี้ยงลูกตั้งหลายคนเธอก็เครียด
รับปากว่าต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายลูกอีกค่ะ

ก็ไม่คิดยังไงค่ะคือหนูก็ยอมรับว่าหนูผิด
เพราะว่าที่หนูตีไปเพราะอารมณ์หนูด้วย
แต่ถ้าแต่แฟนหนูอะบางทีเขาก็จะห้าม

หนูเป็นคนที่ว่าถ้าไม่สุดจริงหนูจะไม่ตีลูกเลย
ใช่เพราะหนูเลี้ยงลูกมาห้าคนหนูแทบจะไม่ตีเลย
ใช่ถ้าไม่สุดจริง
คำว่าไม่สุดจริงๆมันแบบไหนอะพี่อุ๋ย
เพราะว่าตีจนสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ

ใช่ แล้วห้อเลือดเลยนะคะ เส้นเลือดในตาแตกอะค่ะ
ไม่รู้จะไม่รู้ว่าแม่เนี่ย แก๊ปเนี่ยที่พูดว่า ไม่สุดจริงๆอะ จะไม่ตี
แล้วไม่รู้ว่าคำว่าสุดของเธอมันคือยังไงเด็กถึงสภาพนี้นะคะ

ก็ทำร้ายแบบนี้ และที่สำคัญเนี่ย คือแม่ก็จะไม่เอาเรื่องสามี
และปกป้องสามีของตัวเองอีกแล้วพูดแต่ว่าหนูผิดเองที่เลือกคนผิด
อ้าว ลองฟังค่ะ ถ้าเราจะคบกับใครสักคนหนึ่ง
เขารักเราก็อยากให้เขารักลูกเราด้วยนะถ้าสมมุติเราจะรักใครสักคนหนึ่ง
แล้วเขาเลือกจะรักแค่ตัวเราคนเดียวแล้วไม่รักไม่รักลูกเราด้วย
เราถามจริงๆตัวเราจะเลือกที่จะไม่เอาลูกเราแล้ว เอาผัวแค่นั้นจริงๆเหรอ
เข้าใจความรู้สึกคุณผู้ชมนะคะข้อความเนี่ยโอ้โหเพียบเลย
เชื่อว่าคุณกันจอมพลังน่าจะพูดแทนแล้วเนาะ อ่าผู้กำกับสนบางเขน
เรื่องทางคดีว่ายังไงบอกตอนนี้ทั้งน้องการ์ตูนสามขวบน้องฟ้าสี่ขวบ
เล็กทั้งนั้นรอผลตรวจร่างกายและเดี๋ยวต้องรอผลการสอบจากสหวิชาชีพนะคะ
เพราะน้องยังเด็กมากเอาว่าจริงแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำร้ายน้องทั้งสองคน
หรือเป็นลักษณะของการร่วมกันทำร้ายเดี๋ยวต้องดูว่ามันเป็นเรื่องของการทารุณเด็กหรือเปล่า
มันต้องผิดพรบเด็กในข้อหาไหนบ้างถามว่าแล้วพ่อคนนี้ที่เป็นทั้งพ่อเลี้ยงและพ่อแท้ๆที่ทำร้ายเด็กสองคนไปไหน
การหนีไปแล้วค่ะ ตำรวจบอกเดี๋ยวรอก่อน
หลักฐานครบเมื่อไหร่แจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วตามตัวมาแน่นอนค่ะ